คุณผู้ชมคะข่าวนี้เลือดอาบเลือดท่วมเลยค่ะ
เพราะว่าฝ่ายหญิงค่ะโดนฝ่ายชายเนี่ยนะคะ
เอาขวดมาฟาดหัวหัวแตกไปหมดเลย
แล้วพอค้นในกระเป๋ากางเกงของฝ่ายชายเนี่ยมียาเสพติดด้วยนะคะ

รู้
ไปทำแผลไปทำแผล

นี่แหละครับตำรวจมีหลักฐานจากกล้องติดหมวกทั้งหมดเลยนะฮะ

ผู้ชายคนนี้เขาทำทีทำท่าเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น
อยู่ถอดกางเกงให้ตำรวจตรวจเลย
เหลือแต่กางเกงบ็อกเซอร์ข้างในนะ ตำรวจบอกไม่ต้องถอดไม่ต้องถอด เออ

ใช่ตอนที่เขาถอนเกงเนี่ยนะเขาบอกตำรวจว่าไม่มีอะไรไม่มีอะไร
พยายามบอกไม่มีอะไรไม่มีอะไรเนี่ยผมถอดให้ดูเลย
ตำรวจบอกไม่ต้องถอดเดี๋ยวค้นในกระเป๋ากางเกงก็พอ
แต่ผู้ชายคนนี้ทำท่าพิรุธไงคุณถอดให้หมดเลย เออคือดิฉันว่าตอนที่เขาถอดกางเกงเขาจะให้ตำรวจค้นตัวเขาแหละ นะแล้วแล้วเขาก็บอกว่าเออไม่มีอะไรไม่มีอะไรแต่ตำรวจเนี่ยนอกจากค้นตัวแล้วค้นกางเกงที่ถอดออกด้วยก็เลยเจอ เออ
ติดไอซ์เนี่ย ศูนย์จุดหนึ่งหนึ่ง กรัม ทีนี้ค่ะ อันนี้เป็นตำรวจสภ.ครับ เมืองตราดนะคะ
เข้าไประงับเหตุคุณผู้ชมก่อนที่จะค้นยาเสพติดเนี่ย
มันมีเหตุคนอลวาดเสียงดังอยู่แล้วผู้ชายคนเมื่อกี้
คือนายกฤษดาบุญวาธีอายุสามสิบปี
คือเขาคว่างขวดน้ำอัดลมเข้าไปในร้าน
ร้านตรงนี้เป็นร้านขายรองเท้ามือสอง
แล้วในร้านก็มีคนเจ็บเป็นฝ่ายหญิง
ก็เป็นแฟนของนางสาวเป็นแฟนของนายกฤษดานี่แหละ
อยู่ข้างหลังประตูตอนนั้นหัวแตก
ตอนแรกตำรวจยังคิดอยู่เลยว่าคงโดนคว่าง
ขวดแก้วน้ำอารมณ์ใส่หัวจนหัวแตกหรือเปล่า
เออแต่เห็นฝ่ายหญิงก็บอกว่าคือท้ายที่สุดเขาโดนเครื่องมานะ

ผู้ชายคนนี้เอาขวดทุบหัวหรือเปล่า
แม้ว่าตัวเธอจะถูกทำร้ายร่างกาย

แต่เธอบอกว่าจริงไม่ได้คว่างแล้วก็ไม่ได้ทุบเธอ
แต่ว่ามันเป็นทิศทางที่เธอยืนอยู่พอดี

ใช่ค่ะแต่กู้ภัยก็ต้องประถมพยาบาลทางฝ่ายหญิงก่อนนะคะ

ทีนี้พอคุมตัวฝ่ายชายได้

ก็ต้องคุมตัวนายกฤษดาไปที่สพเมืองตราด
ว่าผมเนี่ยเสพยาเสพติดมา
แล้วตอนเย็นเนี่ยผมก็ทะเลาะกับแฟน
ทีนี้ก็มีการลงไม้ลงมือมีปากเสียงแล้วก็ลงไม้ลงมือด้วย
ทีนี้ตำรวจก็บอกว่าโอเค
แล้วยังไงยาไอซ์ ศูนย์จุดหนึ่งหนึ่ง กรัมในกระเป๋าเนี่ย
ของเราใช่ไหม นายกฤษดาเขาบอกว่าเปล่าไม่ใช่ของผมครับคุณตำรวจ ครับ
แล้วตำรวจก็บอกว่าอะไม่งั้นตรวจฉี่หน่อยละกันจะได้รู้
เขาบอกว่าไม่เอาไม่ยอม เออคือเขาให้การวกวนไปมาเหมือนกันนะนะ
ใช่ค่ะแล้วก็บ่นเรื่องเกี่ยวกับผมทำอะไรไม่ได้เลย
ผมขายอะไรไม่ได้เลยมันก็เกี่ยวข้องกับธุรกิจของเขานะฮะ
เพราะว่าทางทีมข่าวก็ไปสอบถามแฟนของผู้ชายคนนี้
ซึ่งบาดเจ็บศีรษะแตกนะฮะแฟนผู้หญิงเขาก็บอกว่าเนี่ย
ตัวผู้ชายเนี่ยเครียดไม่มีเงินไม่มีเงินไปซื้อรองเท้า
เอามาขายก็เลยเครียดแล้วก็เสพยา เออทำธุรกิจเป็นรองเท้ามือสอง
ทีนี้ฝ่ายชายเนี่ยก็โดนนะคะแจ้งข้อหามีเอ่อ
มียาเสพติดให้โทษประเภทหนึ่งไว้ในครอบครอง ครับ
แล้วก็ขัดขืนคำสั่งเจ้าพนักงานไม่ยินยอมให้ตรวจปัสสาวะหาสารเสพติด
แล้วก็เรื่องของการทำร้ายร่างกายของแฟนสาว
ทีนี้ก็ต้องนำตัวไปดำเนินคดีตามกฎหมายต่อนะคะ